เรื่องต่อไปจะพาไปดูแว้นสายหมอบหน่อย
แว้นสายหมอบเนี่ยเราเห็นกันเยอะมากจริงคุณผู้ชม
ไปดูซิว่าจุดจบของแว้นสายหมอบเป็นยังไงค่ะ

แทบจะมองไม่เห็นคนขับอยู่แล้ว
ถามสั้นทำทำไม
ทำทำไมคะอันนี้ดิฉันคล่องใจจริงนะ
ทำทำไมคะคุณหล่อไหม

ขับดีดูหล่อดูเท่กว่าอีกอะคุณ
นี่พ่อหนุ่มคนนี้เขาแว้นอยู่ที่บริเวณไหน
ถนนมิตรภาพนะคุณทางหลวงหมายเลขสองขาเข้านครราชศรีมา
บริเวณแยกบ้านวัดตำบลเทพาลัย
ถนนมิตรภาพถนนใหญ่หมอบอย่างเดียวไม่พอ
ขับขี่ด้วยความเร็วแล้วยังไง
ปาดซ้ายปาดขวาปาดหน้ารถพลิกอัพ
คันที่บันทึกกล้องเอาไว้เนี่ยแหละค่ะคุณ
เป็นการขับที่มันเสี่ยงมาก
เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายนะคะ
จากนั้นเจ้าของคลิปเขาก็เลยเอาเอาคลิปนี้
จากกล้องหน้ารถเนี่ยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณ
สุดท้ายเป็นไงจะจบสายหมอบไหม
หมอบต้องสยบสายอะไรสายตรวจนะคะคุณ
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ไปหาเลย
แล้วก็พบว่านุ่มสายแว้นคนนี้เป็นเยาวชนอีกแล้วอะ
เป็นเยาวชนอายุเท่าไหร่สิบสามปี
ใช่ อายุ สิบสาม ปีเท่านั้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการตรวจยึดรถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุไปนะคะ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหา
ขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาทและหน้าหวัดเสียว

เป็นเยาวชนผู้ปกครอง
โอ้โหนี่ คนที่จ่ายคือใคร
ผู้ปกครองค่ะเป็นคนจ่ายค่าปรับจำนวนเงินห้าร้อยบาท
เลิกได้เลิกนะลูกนะขับขี่แบบนี้มันอันตรายนะคะ
อันตรายต่อตัวเองอันตรายไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ที่อยู่บ้านเป็นห่วงเราด้วยนะ
อันตรายไปถึงคนรอบข้างข้างหลังที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราด้วยนะคะ
ใครที่แบบว่าขับขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้คุณดูเอาไว้นะ
ว่าต่อให้ไม่เกิดอุบัติเหตุตอนนี้ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะเกิดนะคะ ครับ
นะจบนะเรื่องนี้อย่าได้ทำกันอีกนะ